คุณผู้ชมมาดูเหตุนี้เกิดขึ้นกลางถนนเลย

ระเบิดก็มีชาวบ้านถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ

นักเรียนช่างกลสองสถาบัน
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนครับ
โดนแล้วโดนแล้ว ห้าวนะโดนแล้ว กวักมือเรียกเขาด้วย ตำรวจไม่เดินมาเลย ตำรวจไปไหนวะ โอ้ยยิงด้วย ตำรวจไม่เดินมาดู
โอ้โหคนพวกนี้ก็ไม่กลัวตายกันเลยนะ โอ้แล้วกลางถนนรถราก็เยอะแยะนะคะ

อาวุธครบมือเลยได้ยินเสียงไหมฮะ

นี่คือประชาชนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
ก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นตรงแยกไฟแดงเนี่ย
รถก็มาไม่ได้ติดกัน
คือต้องรอให้ตีกันให้เสร็จก่อนซะอะไรเนี่ยนะฮะ

เกิดขึ้นเวลาสักประมาณห้าโมงเย็นนะครับ
บนถนนสุขสวัสดิ์สามแยกพระประแดงครับ
แล้วก็เหตุการณ์มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย

ถูกฟันที่มือขวาเกือบขาดแล้วครับ
ในวันเดียวกันนะครับมันเกิดสองเหตุการณ์ขึ้น
นี่คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์อีกคลิปหนึ่งนะครับ
ก็คลิปนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเก้านาฬิกา
ปากซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่นี่คุณ
ก็เหมือนกับเหตุการณ์เมื่อกี้เลย
มี ใส่หมวกกันน็อก ตีกันกลางถนน เออใส่หมวก
กันน็อกยกพวกตีกันกลางถนนเลยนะฮะ
ควันที่ฟุ้งกระจายก็คือคล้ายกับควันของระเบิด
แล้วก็ถืออาวุธไล่กวดกันไปกวดกันมาอยู่กลางสี่แยกกลางถนนแบบนี้นะครับ
คือทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยตำรวจสพพระประแดงเนี่ย
ตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วหกคน
เป็นชายห้าคนเป็นหญิงหนึ่งคน
ทั้งหมดเป็นนักศึกษาช่างกลสองสถาบัน
จากการสอบสวนกลุ่มที่ก่อเหตุทั้งกลุ่มเช้าและกลุ่มเย็น

ตอนเช้าคงก่อเหตุกันก่อน
ตอนเย็นคงยังคับแค้นใจกันอยู่

เออนะครับตำรวจจับกลุ่มพร้อมของกลางอาวุธครบเลยนะฮะ
มีดยาวห้าเล่มวัตถุระเบิดอีกสี่ลูก

ปืนปากกาหนึ่งกระบอกกระสุนปืนจุดสามแปดหนึ่งนัด
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะฮะ
รถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุมีมากกว่า ยี่สิบ คน
ตำรวจสพพระประแดงก็ต้องตามจับกลุ่มให้หมดแล้วครับ
ตอนนี้จับมาได้หกคนนะนะเบื้องต้นจากการสอบสวน
น่าจะเป็นความขัดแย้งในเรื่องของการอยู่คนละ สถาบันนะฮะสถาบัน